ปีนะคะที่สื่อมวลชนรัฐสภาเนี่ยเขาจะมีการตั้งฉายา
ประจำปีให้กับสภาพผู้แทนราษฎร
ปีนี้ได้ฉายาสภาอับปางค่ะ
ขณะที่วุฒิสภาเนี่ยนะคะก็ได้ฉายาผู้เฒ่าเฝ้ามรดก
เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันว่าแต่ละ ฉายาเนี่ยได้ที่มาที่ไปอย่างไร ค่ะ ค่ะ
ฉายาสภาอับปางเป็นการนำสภาผู้แทนราษฎรไปเปรียบกับเรือขนาดใหญ่
บรรทุกความรับผิดชอบชีวิตของประชาชนการบริหารราชการแผ่นดิน
โดยวิธีการเห็นชอบร่างกฎหมายฉบับต่าง
แต่ว่าในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลับประสบปัญหาสะพานล่มอับปาง
จนกลายเป็นความซ้ำซากและไม่คิดที่จะอุดรูรั่วของเรือเพื่อแก้
เพื่อป้องกันปัญหาอันนี้เป็นที่มาของฉายานี้นะคะสภาอับปาง
ส่วนวุฒิสภาค่ะได้ฉายาผู้เฒ่าเฝ้ามรดกวงเล็บคอสช.
เพราะสมาชิกส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุและถูกมองว่าคอยทำหน้าที่ปกป้องเฝ้ารักษามรดกที่เป็นโครงสร้าง
แล้วก็กลไกสืบทอดอำนาจของคสช.อย่างเหนียวแน่นน่ะนะคะเขาว่ากันอย่างนั้น
ส่วนวาทะแห่งปีค่ะ วาทะแห่งปีได้แก่นี่เลยค่ะ วัคซีนเต็มแขน อ๋อ
คุณใช่ไหม ประโยคนี้นะคะของนายอนุทินชาญวีรกูล ค่ะ
รองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขที่มีการพูดอภิปราย
เมื่อเดือนกุมภาพันธ์นะคะไตรมาสสามวัคซีนแอสตราเซเนกา
ที่ผลิตในประเทศไทยจะอยู่เต็มโรงพยาบาล
และอยู่เต็มแขนของพี่น้องประชาชน อืม อ่าไปต่อกันเลยฉายาตัวบุคคล
ค่ะในชวนหลีกภัยเนี่ยประธานสภาผู้แทนราษฎรได้ฉายาชวนพลังท่อมค่ะ
นายพรเพชรวิชิตชลชัยประธานวุฒิสภาก็ได้ฉายาร่างทรง
และนายสมพงษ์อมรวิวัฒน์ผู้นำฝ่ายค้านก็รับกันไปฉายาสมพงษ์ตกสวรรค์ค่ะ
ต่อเนื่องกันไปเหตุการณ์แห่งปีคือแผน กบฏการล้ม การการเมืองล้มนายกรัฐมนตรี
ช่วงปลายเดือนสิงหาคมในศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล
เมื่อมีรายงานว่าร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะคะเดินสายล็อบบี้ให้ลงมติไม่ไว้วางใจ
พลเอกประยุทธ์ก่อนที่จะถูกปรับออกจากคณะรัฐมนตรี ค่ะ

สมาคมผู้สื่อข่าวและช่างภาพอาชญากรรมแห่งประเทศไทยให้ฉายาตำรวจสิบนายค่ะ
พลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ฉายาหมอปั๊ดตัดเนื้อร้าย
นิ้วไหนไม่ดีก็ต้องตัดทิ้งเป็นนิ้วๆไปนะคะแล้วก็เป็นผลงานจัดการผู้กำกับโจ้แล้วก็คดีบอสกระทิงแดงนะคะ
ส่วนที่เด่นๆก็มีพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้ช่วยผบตรอันนี้ได้รับฉายานะคะตามนี้เลยโจ๊ก
พลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะในพลหนุ่มแห่งนรตรุ่นห้าสิบ
ลูกหม้อนครบาลขนาดแท้ได้ฉายาสำราญสำเร็จ